ในรอบขอบสนามมาดูผลงานของน้องนะครับ
นักตบลูกยางสาวไทยรุ่นยูสิบเก้าชิงแชมป์เอเชียวันนี้

เพราะน้องอายุประมาณสิบห้าสิบหกเองใช่ไหมครับ
ครับบางคนก็ยังอายุไม่ถึงเวทนี้
แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าเราใช้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพก็ควรจะอย่างน้อยก็คือเข้าไปชิง
แต่ว่าใช้โอกาสตรงนี้ไม่ได้นะครับ
เป็นเรื่องของการตัดสินใจชั่ววินาที

บางทีห่างสองพอคิดว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแต้มหน้ามันก็ไปกลับเป็น
เพราะว่าบางทีเราเสียเองอีกเขาเสิร์ฟกลับมาอีกเสียอีกนะครับ
และรีพอยต์ก็เป็นธรรมดาของกีฬาน้องต้องอาศัยประสบการณ์
แต่ว่าชุดนี้บางคนมีโอกาสไปใส่ชื่อในชุดใหญ่มาก่อนหน้านี้

สวัสดีครับรอบขอบสนามนะครับน่าเสียดายมากนะครับที่เราพูดคุยกัน
สำหรับการถ่ายแล้วสดวอเล็กบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ซึ่งไทยเรานะครับได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับ
แล้วที่สำคัญนะครับจุดหนึ่งที่เราเสียดายเป็นอย่างยิ่ง
นั่นก็คือเกมในวันนี้เราผ่านจีนไม่ได้ในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ทำให้ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้สำเร็จครับ
โอกาสยังมีลุ้นในการชิงที่สามก็จริงนะครับ
แต่เกมวันนี้โอ้โหแฟนๆคาดหวังกันมากนะครับว่าไทยนั้นจะสามารถผ่านจีนได้ครับ
ก่อนนี้ไทยชนะไต้หวันในรอบแปดทีมมาครับ
ขณะที่จีนนั้นแชมป์เก่ารายการนี้เนี่ยมากถึงสิบเอ็ดสมัยนะครับ
สาวไทยมีปัญหาในการรับบอล โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟแล้วก็บล็อกที่สูงของผู้เล่นจีนนะครับ
ทำให้ต้านไม่ไหวแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซต สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบห้า และ สิบเก้า ยี่สิบห้า นะครับ
เฉพาะการตัดสินใจบางช่วงบางตอนของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วก็การแก้เกมนั้นอาจจะทำช้าไปนิดนึงนะครับ
ซึ่งต้องให้เวลากับน้องหนูนะครับในการที่จะเก็บประสบการณ์ต่อไปนะครับ
เพราะว่าพวกเธอคือกำลังสำคัญของทีมชาติไทยนะครับ
ทีมจีนนั้นจะเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่สิบสอง
เป็นการรีแมชนะครับหลังจากที่เวียดนามกับไทยเคยอยู่ในกลุ่มเดียวกันในรอบแบ่งกลุ่มครับ

แต่ทีมไทยจะคว้าระสามมาครองให้ได้เป็นรางวัลปลอบใจครับ
ต้องยอมรับจริงว่าจีนเขามาทุกรูปแบบจริงตั้งแต่เรื่องการเสิร์ฟ
เรามีปัญหาในการรับลูกเสิร์ฟของจีนมาก
เพราะว่าทั้งเสิร์ฟหนักทั้งเร็วทั้งแรง
หลังจากเกมที่สองที่สามเนี่ยสตาร์ฟโค้ชทั้งหมดเนี่ย
ที่ทำอย่างเดียวคือที่ทำอย่างเดียวคือพยายามดึงขวัญและกำลังใจของของนักกีฬา
เพราะว่าจะเห็นได้ว่าคือพอโดนหนักเข้าเนี่ยความมั่นใจหดหายแล้วก็เสียขวัญ
ต้องเอาอันดับสามขึ้นมาให้ได้เสียใจนะฮะเสียใจแทนก็
ขอโทษแฟนทุกท่านที่ พวกเราทำได้ไม่ถึงเป้าหมายที่เราต้องการจะเข้าชิงนะครับ
เกมเจอกับเวียดนามย้ำอีกครั้งนะครับวันพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็นนะครับ
ถ่ายทอดสดส่วนญี่ปุ่นพบจีนคู่ชิงชนะเลิศจะได้ดูด้วยนะครับ
เวลาหกโมงเย็นนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทั้งสองคู่ของวอเล็กบอล
ดังนั้นฟุตซอลลีกนะครับวันพรุ่งนี้ที่จะถ่ายทอดนั้นจะเลื่อนนะครับ
เป็นการถ่ายทอดเป็นเทปบันทึกการแข่งขันนะครับในช่วงเวลาห้าทุ่มนะครับ
ก็ย้ำกันอีกครั้งสำหรับแฟนกีฬานะครับทางไทยรัฐทีวีนั้นก็ต้องแบ่งกันชม
ในช่วงเวลาของกีฬาที่มีความสำคัญแตกต่างกันไปนะครับ